คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของการส่งออกครับส่งออกของไทยยังคงมีปัจจัยลบจากเศรษฐกิจโลกเข้ามากระทบอยู่ครับทำให้ส่งออกของเดือนพฤศจิกายนนั้นติดลบต่อเนื่องกันเป็นเดือนที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
การส่งออกประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
ยังคงติดลบค่ะอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดสี่สอง ค่ะ
ซึ่งเป็นการติดลบอย่างต่อเนื่องมาเป็นเดือนที่ สิบเอ็ด แล้วนะคะ
สาเหตุก็มาจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่ล่าช้านั่นเองค่ะ
กระทรวงพาณิชย์เปิดเผยการส่งออกเดือนพฤศจิกายนปี สองพัน
มีมูลค่าการค้าอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสามสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ
การส่งออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ
ส่วนการนำเข้านะคะมีมูลค่า หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ

ส่งผลให้ไทยเกินดุลการค้ามูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ

เป็นการติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่ สิบเอ็ด
นายสมเกียรติ ตีรัตน์พันธ์ผู้อำนวยการสำนักนโยบาย
และยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ระบุว่า
สาเหตุการส่งออกไทยเดือนพฤศจิกายนที่ยังคงติดลบ
เป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังไม่ฟื้นตัวค่ะ
คาดว่าการส่งออกของโลกทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะหดตัวถึงร้อยละ สิบเอ็ด
ซึ่งการส่งออกของไทยนะคะก็ยังคงหดตัวน้อยกว่าค่าเฉลี่ยของโลก
ขณะที่ราคาน้ำมันดิบยังไม่มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัว
ส่งผลกระทบต่อมูลค่าการส่งออกสินค้าที่เกี่ยวเนื่องกับน้ำมัน
ยังมีทิศทางลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับการส่งออก สิบเอ็ด เดือนนะคะ
ก็คือตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนพฤศจิกายนปี สองพัน
มีมูลค่า สามแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ

การนำเข้า สิบเอ็ด เดือนมีมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ

ทำให้ไทยยังเกินดุลการค้าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยสามสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ
ทั้งนี้นะคะการส่งออกของไทยมีปริมาณการส่งออกขยายตัวดีขึ้นค่ะ
แต่มูลค่ากลับลดลง โดยเฉพาะในกลุ่มของข้าวยางพารามันสำปะหลังและกุ้งสดค่ะ
โดยการส่งออกในตลาดเดิมนะคะมีการชะลอตัวค่ะมีเพียงตลาดอินโดจีนเท่านั้นที่ดีขึ้น
เนื่องจากว่าการค้าชายแดนที่ขยายตัวดีขึ้น
โดยการค้าชายแดนในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะมีมูลค่า เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท

การส่งออกนะคะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท

สำหรับแนวโน้มการส่งออกนะคะ ประเมินจากทิศทางราคาน้ำมันที่คาดว่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
จะส่งผลกระทบต่อการ ส่งออกสินค้าที่เกี่ยวเนื่องร้อยละสาม
ขณะที่ราคาทองคำมองว่าจะลดลงอีกเล็กน้อย
เช่นเดียวกับค่าเงินบาทที่คาดว่าจะอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
หลังจากธนาคารกลางสหรัฐประกาศขึ้นดอกเบี้ยในต้นปีหน้า
ค่ะ กระทรวงพาณิชย์นะคะยังคาดการณ์ว่านะคะการส่งออกนั้นจะยังคงติดลบอย่างต่อเนื่อง
และคาดว่าทั้งปีนะคะจะติดลบอยู่ที่ร้อยละ ห้าจุด
แต่ก็คาดการณ์นะคะว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นจะกลับมาฟื้นตัวอยู่ที่ร้อยละห้าค่ะ
โดยมีปัจจัยบวกมาจากการส่งออกของชิ้นส่วนยานยนต์แล้วก็ภาคของบริการค่ะ
อัญชลีสิริมั่วข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากกระทรวงพาณิชย์ค่ะ